ไปดูเหตุการณ์หญิงวัย สี่สิบห้า ปีนะคะคิดสั้นจะฆ่าตัวตาย
เดินขึ้นไปบนสะพานลอยคนข้ามหน้าสารอาญารัชดาพิเศษ
กะว่าจะกระโดดลงมาแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย
เจ้าหน้าที่สนพหนโยธินตำรวจไปช่วยชีวิตไว้ได้ทันนะคะ
ไปดูวินาทีที่มีการช่วยผู้หญิงคนนี้กันหน่อยค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมสุดท้ายก็ช่วยเหลือมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ
คนที่พยายามจะก่อเหตุก็คือนางสาววาสนากลัดสุขใสอายุ สี่สิบห้า ปีค่ะ
หลังจากที่ตำรวจสนพหนโยธินเขาได้รับแจ้งบอกว่า

ใกล้กับประตูทางเข้าหน้าสารอาญาถนนรัชดาพิเศษ
รีบลงพื้นที่ค่ะมาดูแลแล้วก็มาให้การช่วยเหลือ
เมื่อสักครู่คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าผู้หญิงคนนี้
อยู่ด้านนอกของรั้วเป็นราวค่ะ

พยายามที่จะกระโดดลงมา
ส่งเสียงร้องเอะอะเสียงดังโวยวายทำท่าว่าจะกระโดดลงมา
ตำรวจเจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามเกลี้ยกล่อม
แต่ผู้หญิงคนนี้ก็พยายามร้องเอะอะโวยวายหลายครั้ง
แล้วก็พูดวกไปวนมาค่ะ เจ้าหน้าที่ไม่ลดละความพยายามนะคะ
เกลี้ยกล่อมใช้เวลาสักประมาณสามสิบนาที
แล้วก็อาศัยช่วงเวลาที่ผู้หญิงคนนี้เผลอ
เข้าไปชาร์จตัวให้การช่วยเหลือมาได้อย่างปลอดภัย
ก่อนที่จะนำตัวไปสงบสติอารมณ์ที่สนพหนโยธิน
ทีนี้เราไปสอบถามพูดคุยพันธุ์ตำรวจเอกเชษฐาสว่างสุข
เป็นภูมิกับสนพหนโยธินบอกว่า

ก็คือคุณวาสนาที่จะก่อเหตุฆ่าตัวตายเนี่ยนะคะ
เคยต้องโทษคดีลักทรัพย์ สาม คดีในปี สองพัน
แล้วก็ตัวเธอมีอาชีพเก็บของเก่าขาย
ก่อนเกิดเหตุนางสาววาสนาไปที่สะพานลอยหน้าสารอาญารัชดาพิเศษ
แต่ไม่ได้เข้าไปภายในพื้นที่ศาลนะคะ
เมื่อมีคนมารวมตัวกันเยอะที่บริเวณหน้าศาล

ขึ้นไปบนสะพานลอยเพื่อที่จะก่อเหตุดังกล่าว
ตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบประวัติทุกอย่าง
แล้วก็จะดูแลเธอเป็นอย่างดีเนื่องจากว่าเธอมีอาการทางจิต

ตรวจสอบประวัติไม่พบเรื่องของคดียาเสพติด
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คุมตัวผู้หญิงคนดังกล่าว

เพื่อประเมินอาการแล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ